แม้จะย่างเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ
แต่ว่าผลกระทบจากภัยแรงในปีนี้
ก็ทำให้ผลผลิตพืชผักสวนครัวหลายชนิดลดลง

หันไปนำเข้าพริกจากประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น
เพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่าเท่าตัว

ยังขึ้นอยู่กับผลผลิตในประเทศ

ก็อาจจะทำให้ไม่ต่างจากพริกแห้ง
ที่ตอนนี้นำเข้าจากต่างประเทศเกือบจะทั้งหมดแล้ว
เราจะติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
พริกขี้หนูใหญ่สีแดงสดและพริกเขียวที่วางขายอยู่ในตลาดไทย
ส่วนใหญ่เป็นพริกสดนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน
สังเกตง่ายถ้าเป็นพริกจากประเทศไทย

แต่ถ้าเป็นพริกนำเข้าจะอยู่ในตระก้าพลาสติกค่ะ
ดวงใจหงษาเจ้าของร้านเฮียสมปอง
ผู้ค้าพริกรายใหญ่ของตลาดไทยเล่าว่า
ช่วงหน้าร้อนมีพริกที่เข้ามาที่ร้านเพียงสามตัน
ทำให้ต้องนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านวันละ ห้าถึงแปด ตัน
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
ที่นำเข้าก็เพราะว่าของไทยมันราคามันสูง

ถ้ามันน้อยเราก็ต้องนำเข้าอย่างนั้นเนี่ยค่ะ
แต่ไม่น่าจะนำเข้าน่าจะนำเข้าแต่ช่วงนี้แล้ว
เพราะว่าพริกไทยก็ออกเยอะก็ไม่น่าจะ

เพราะว่าเราก็ต้องดันของเราออกดีกว่า
ความแตกต่างระหว่างพริกในประเทศกับพริกนำเข้า
ผู้ซื้อสังเกตได้จากราคา
อย่างพริกขี้หนูใหญ่ของไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
เวียดนามอยู่ที่๑๑๐บาทต่อกิโลกรัม
กัมพูชาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม
และพริกจากพม่าอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
สำหรับการนำเข้าพริกของตลาดไทยอันดับหนึ่งคือกัมพูชา
รองลงมาเป็นเวียดนามจีนและพม่าตามลำดับ
อย่างพริกกองนี้เป็นพริกนำเข้าจากพม่า
คนงานกำลังช่วยกันเทลงพื้น
เพื่อให้เศษใบไม้และสิ่งปลอมปนปลิวออกจากพริก
ก่อนที่จะนำวางขายที่หน้าร้าน
ในช่วงที่ผ่านมานะคะปริมาณพริกในประเทศลดลง
ค่ะแล้วก็ราคาสูงขึ้นนะคะทำให้ผู้ค้าที่ตลาดไทย
เริ่มที่จะนำเข้าจากต่างประเทศมากขึ้นค่ะ
พริกกลองนี้นะคะมีการนำเข้าจากพม่าเป็นครั้งแรก
เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วโดยราคานั้นจะถูกที่สุดค่ะ
อยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบบาทเท่านั้น

พริกของที่นี่นั้นจะไม่ค่อยสวยแล้วก็ไม่ค่อยคัดแยกสีค่ะ
จึงทำให้มีราคาถูกนั่นเองค่ะ

พริกนำเข้ามีกำไรร้อยละยี่สิบ
พริกในประเทศมีกำไรร้อยละสิบ

การนำเข้าพริกสดจะสูงแค่ในหน้าร้อนเท่านั้น
เพราะลูกค้ายังต้องการพริกจากประเทศไทยเป็นหลัก

ซึ่งก็เชื่อว่าการนำเข้าพริกจะลดลงเมื่อเข้าสู่ฤดูฝน
หลังพริกจากจังหวัดตากเริ่มให้ผลผลิตตามปกติ
ขณะที่พริกแห้งที่ขายในตลาดส่วนใหญ่เป็นพริกนำเข้าจากอินเดียร้อยละเก้าสิบ

ก็คือพริกยอดสนและพริกหัวเรือเท่านั้น
ราคาพริกแห้งยอดสนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
พริกหัวเรืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
พริกอินเดียอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น
ราคาพริกแห้งนำเข้าที่ถูกกว่าส่งผลให้แนวโน้มในอนาคต
มีการนำเข้าพริกทั้งหมดแทนการใช้พริกในประเทศ
ของเราในประเทศมีอยู่สองอย่าง สองตัว หัวเรือกับยอดสน
อย่างอื่นส่วนมากจะนำเข้า แล้วรสชาติมันจะไม่เหมือนกัน
เมื่อก่อนของเราบ้านเรามีเยอะแยะแต่เดี๋ยวนี้ มีแต่นำเข้า
ของเราเรียกพริกบางช้างอะไรอย่างนั้น แต่รสชาติมันมันติดตลาด
สมัยก่อนนี้ไม่ติดตลาดเท่าไหร่นะ ของนำเข้าพวกนี้ มาเดี๋ยวนี้ค่อนข้างติด
แม้การนำเข้าพริกสดจากประเทศเพื่อนบ้านยังมีไม่มากนัก
ขึ้นอยู่กับผลผลิตในประเทศบางฤดูกาล
แต่แนวโน้มความต้องการพริกนำข้าวเริ่มมีมากขึ้นเรื่อย
เพราะราคาที่ต่ำกว่าทำให้ผู้ประกอบการมองว่าอนา
คตพริกสดไทยอาจมีสภาพไม่แตกต่างจากพริกแห้งในปัจจุบันที่ร้อยละเก้าสิบต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งหมด อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน